มากันที่เรื่องราวดีกิจกรรมดี
ที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นนะคะ

โรงเรียนโสดศึกษาปาเลอร์จังหวัดลบบุรี

และก็แข่งขันกิจกรรมกีฬาต่างนั่นเอง

โรงเรียนโสดศึกษาปาเลอร์ตำบลบางกะพี

เปิดสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
ตั้งแต่ชั้นมัธมวัยจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก
นอกจากนี้ก็ยังเปิดสอนนักเรียนออทิสติก
หรือเด็กที่มีความผิดปกติทางด้านสมองอีกด้วย
การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสดศึกษาปานเลิศ
จะมีครูที่มีความชำนาญเฉพาะในการใช้ภาษามือ
เพื่อให้สามารถสื่อสารกับนักเรียนให้เกิดความเข้าใจ

ทางโรงเรียนยังมีกิจกรรมต่างอีกมากมาย

แต่เนื่องจากขาดอุปกรณ์ทางโรงเรียนจึงได้ของงบประมาณ
สนับสนุนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็งบประมาณที่ได้รับมาประมาณสามแสนค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเราก็มาจัดทำสนามเด็กเล่น
ส่วนที่สองก็จัดทำจัดสร้างสนามเปตองแล้วก็สนามกีฬาค่ะ
งบประมาณที่ได้รับจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกนำมาจัดสรรเพื่อส่งเสริมด้านการกีฬา

เพื่อเข้าแข่งขันกีฬาคนพิการอีกด้วย
สนามกีฬาเราก็จะมีจะจัดทำลู่วิ่งให้
ลู่วิ่งค่ะเพื่อที่เด็กจะได้ฝึก
เพื่อที่จะเข้าร่วมแข่งขัน กีฬาคนพิการด้วยค่ะ
แล้วก็สนามเปตองนี่คือเราสร้างขึ้นมา
เพื่อที่จะจะจะเป็นสถานที่ให้เด็กได้ฝึกซ้อม

ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้
เพื่อต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็ม

เพราะแม้พวกเขาจะไม่สามารถรับฟังเสียงได้

แต่ก็สามารถรับรู้ได้ถึงการให้

ที่จะทำให้ชีวิตของเด็กเหล่านี้
สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน